ไปนี้จะให้คุณผู้ชมดูจ้องให้ดีค่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือต้องบอกก่อนว่าแท็กซี่เข้ามาพร้อมกับครอบครัว

ทีนี้พอขับรถมามันเจอเป็นแอ่งน้ำขัง
แล้วจังหวะนั้นมีแกรปขี่มาพอดี
พอรายเดอร์ขี่มาพอดีแท็กซี่ขับมาโดนแอ่งน้ำ
น้ำมันก็กระเด็นไปโดนไปโดนรายเดอร์

แล้วในคลิปเนี่ยที่บอกว่าให้เล็งดูดีคุณผู้ชมดูให้ดีนะ
ว่าโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยเขาต่อยหรือเขาผลักแก๊ป

ไม่ลงไปช่วยช่วยมึงเหรอ ไปช่วย
เคลียร์หน่อยดิจบได้ก็จบ นิดนิดหน่อยหน่อย
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นตั้งแต่ต้นคลิปที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูไหม

ตอบมาหน่อยพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยว่า

คือจังหวะผลักหรือว่าจังหวะต่อย
เพราะอะไรรู้ไหมฝั่งครอบครัวโชเฟอร์แท็กซี่
เขาบอกว่าอันนี้ไม่ได้ต่อยคือแค่ผลัก

มีรายเดอร์ใส่เสื้อสีเขียว
แล้วก็มีโชเฟอร์แท็กซี่ใส่เสื้อสีขาว
มีภรรยาโชเฟอร์แท็กซี่ใส่เสื้อสีดำนะฮะ
แล้วก็ลูกสาวใส่เสื้อสีส้มแดง
เหตุการณ์นี้ค่ะแท็กซี่เขามากันเป็นครอบครัวนะ
พ่อแม่ลูกแล้วถนนมันมีอ่างมันมีแอ่งน้ำขังอยู่
จังหวะนั้นนะคะแท็กซี่ก็อาจจะไม่ได้ระวังแหละ

จากรถแท็กซี่ แล้วมันก็มีจังหวะที่เหมือนกับต่อยอะนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสวัยประชาราษฎร์ลำลูกกาคลองสี่ที่ปทุมธานีนะคะ ใช่นะครับ
แล้วก็เพจเจ๊ม้อยวีพลัสเนี่ยเอาเรื่องราวมาลงนะฮะ
แฮชแท็กหัวร้อนอีกรายการใช้อารมณ์ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา
หากมีปัญหาคุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายใครนะฮะกรณีนี้นะครับ
เป็นกรณีที่คนขับรถแท็กซี่เหยียบน้ำใส่แกรป
ซึ่งแกรปเขาก็ร้องเรียนมานะครับ
เขาก็โพสต์ในโลกโซเชียลแล้วเจ๊ม้อยวีพลัสเอาเรื่องเนี่ย

บอกว่าทำให้แกรปเปียกทั้งตัวเลยจนเกิดมีปากเสียงกัน
แล้วก็มีการลงมาทำร้ายผมก่อน
ส่วนผู้หญิงสองคนก็มาด่าผมต่อยผม
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ต่อยแค่กระชากเสื้อ
กับลูกสาวเขาบอกกับตำรวจว่าไม่ได้ต่อย
เพราะเขาไม่รู้สิว่ามีคลิป

ใช่แต่ว่าฝั่งทางครอบครัวแท็กซี่เนี่ยนะคะฝั่งคู่กรณี
ก็มาอธิบายเหตุการณ์ในโพสต์ของเจ๊ม้อยเหมือนกัน

คือบอกถึงเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเรื่องที่เกิดขึ้นนะ
ฝั่งแท็กซี่เขาบอกว่าทางเราขับรถไม่ได้เร็ว
โดยที่ฝั่งแท็กซี่เนี่ยลูกสาวเขานั่งอยู่เบาะหลัง
เห็นว่าแกรปขับมาอยู่ฝั่งซ้ายใกล้กับประตูรถ
เพื่อที่จะแซงแต่ว่าเขาแซงไม่ได้
ทีนี้พ่อเขาเนี่ยพ่อที่ขับแท็กซี่
ก็เลยมองไม่เห็นเหยียบน้ำใส่ไม่ได้เปียกอะไรมาก
ทีนี้ทางแท็กซี่เขาก็เลยเปิดกระจก

แต่สิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยคือฝั่งแกรปน่ะด่าพ่อล่อแม่สวนกลับมา
ทีนี้ค่ะทางโชเฟอร์แท็กซี่ก็ปิดกระจก

เพราะว่าลูกสาวที่นั่งมาด้วยคือเขาไม่สบายใช่ไหม

แกรปขับจี้ตามมามาทางด้านขวามาด่าทอ

ถ้าเกิดว่าแบบกูตักน้ำใส่หัวมึงบ้างอะไรแบบนี้

จนทำให้แท็กซี่จอดถามว่าจะจบไหม

หลังจากนั้นก็เลยลงจากรถไป
แล้วเขาก็บอกว่าลงไปไม่ได้ต่อยนะ

มาด่าต่อแล้วก็ท้าทายทำให้อารมณ์ขึ้น
ต่อยแต่ไม่โดนไม่ได้บาดเจ็บ

ให้คนที่เข้ามาดูคลิปได้เข้าใจทั้งสองฝ่าย
แต่ทีนี้พอเราเปิดไล่ดูคลิปไล่ดูคอมเมนต์

คนก็ถามกันเยอะเลยนะ
ถามไปในฝั่งของแท็กซี่ของโชเฟอร์ของครอบครัวแท็กซี่เลย
ว่าคุณปฏิเสธได้ยังไงว่าคุณไม่ได้ต่อย
ก็เห็นคลิปกันอยู่จัดแบบนี้นะฮะ
ทีนี้คนที่มาตอบน่าจะเป็นลูกสาว
น่าจะเป็นลูกสาวของโชเฟอร์แท็กซี่
นั่งอยู่ในรถแท็กซี่แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
แล้วเป็นคนเสื้อสีส้มแดงเมื่อกี้
เข้ามาตอบคนในคอมเมนต์บอกว่า
พวกคุณไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่แรก
พวกคุณไม่รู้หรอกค่ะเราก็อธิบายไปแล้วไงคะ

และอีกอย่างหนึ่งทางรายเดอร์ทางแกรปเนี่ย
เขาก็ลงมาด่าพวกเรามากมายเลย
มันเลยเป็นเหตุการณ์ที่อารมณ์ขึ้นแบบนั้น
แล้วทีนี้พอไล่ดูคอมเมนต์อีกก็ปรากฏว่า
คนที่เป็นแกรปนะคุณก็คือคุณกรกฎ
คุณกรกฎก็มาตอบในคอมเมนต์เหมือนกัน
โดยมีการนำไอ้นี่คุณ
นำใบแจ้งความลงมาโพสต์เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เขียนเอาไว้ด้วยบอกว่าไม่ชี้แจงเพิ่มนะครับ ที่เหลือขอเป็นหน้าที่ของกฎหมายแพ่งต่อไป ครับโดย
ใบแจ้งความก็บอกว่าโชเฟอร์แท็กซี่ชื่อนี่นี่นะฮะยอมรับผิด
ว่าเป็นผู้ที่ทำร้ายร่างกายผม
ก็การกระทำของพี่โชเฟอร์ถือว่าเป็นความผิด

ไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ

แต่ทีนี้มันมีเรื่องที่ซ้อนไปกว่านั้นคุณ
บอกว่าทางนู้นเขายอมรับผิดแล้วเขาทำร้ายร่างกายผม
แต่สิ่งที่มันไม่จบเพราะอะไรคุณ
สิ่งที่มันไม่จบเราก็เลยเข้าไปไล่ดู
และทีมข่าวของเราก็ได้สัมภาษณ์กับคุณกรกฎเหมือนกัน
คุณกรกฎให้ข้อมูลไว้แบบนี้ครับ
บอกว่าเขาถูกรถแท็กซี่เหยียบน้ำกระเด็นใส่
ตั้งแต่ช่วงบริเวณโรงเรียนแย้มสะอาดรังสิต
และทีนี้เขาก็ขับตีคู่ก็ตะโกนถามเลยฮะว่าขับรถแบบนี้ได้ยังไง
ถามว่าผมมีอารมณ์ไหมผมก็มีอารมณ์คุณ
เขาก็ถามทุกคนบอกว่าถ้าทุกคนโดนคน
เขาขับรถแล้วเหยียบน้ำกระเด็นใส่จะไม่มีอารมณ์หรอก
ผมก็มีอารมณ์ผมก็ด่าเขาก็ถามว่าด่าจริงไหม
ก็ด่าจริงนะฮะทำให้มีปากเสียงกัน
ตลอดทางที่มีปากเสียงกันระยะทางกว่าห้าร้อยเมตร
และแท็กซี่คันดังกล่าวก็หักเข้าข้างทาง
แล้วก็ลงมาเพื่อที่จะมาคุยกับผมแต่ไม่มีคำขอโทษนะ
แล้วยังมาพูดกับผมว่าไม่เห็นเป็นอะไรเลย
เปียกเองไม่เห็นมีของเสียหายเลย

เพราะผมรู้สึกว่านี่คือความเสียหายของผมเหมือนกัน
ผมเปียกแบบนี้ผมจะไปส่งของให้ลูกค้าได้ยังไง
ผมก็เลยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเพื่อขอความช่วยเหลือจากตำรวจ
แล้วก็มีประชาชนในระแวกข้างเคียงเข้ามาดูเหตุการณ์

ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะไปที่โรงพักนั่นเองฮะ
ฟังเสียงของคุณกรกฎสักนิดหนึ่งครับ

คู่กรณีก็เปิดประตูเข้ามา
เขาก็บอกว่าจะแจ้งความกลับข้อหาผมแจ้งความเท็จ

เขาพูดกับร้านกุ้งว่าเขาก็ไม่ได้ต่อย
ผมก็บอกผมก็บอกให้เขายอมรับว่าต่อยก็แค่พูดว่าต่อย

เขาไม่รู้ว่าเขาไม่รู้ว่าคนอื่นถ่ายคลิปไว้เห็นว่าต่อยเขาก็เลยไม่ยอมรับจนเขาต้องไปยอมรับ ใช่ แล้วทางตำรวจก็
รับลงรับเรื่องร้องทุกข์ รับเรื่องเรียบร้อย เออเนี่ยนะครับ

พอไปถึงโรงพักนะปรากฏว่าฝั่งโชเฟอร์แท็กซี่
จริงก็ยอมรับผิดแล้วต้องเสียค่าปรับแล้วใช่ไหม

ปรากฏว่าหนีครับ
หนีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่โชเฟอร์แท็กซี่อ้างว่า
เดี๋ยวจะไปเอาเงินก่อนจากนั้นก็หายไปจากโรงพักเลย

เขาก็โพสต์เอาไว้เมื่อสิบสามชั่วโมงที่แล้ว

คู่กรณีเนี่ยเสียค่าปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ

จะมาดำเนินคดีเรื่องค่าเสียหายคดีแพ่ง
แล้วสาเหตุที่ต้องฟ้องแพ่งเพราะอะไร
คู่กรณีทำให้เสียเวลาไม่ยอมเสียค่าปรับคดีอาญา
โกหกเจ้าหน้าที่ว่าไปกดเงิน
ออกจากโรงพักตั้งแต่บ่ายสามโมงเศษ

ผมกับเจ้าหน้าที่รอจนห้าโมงกว่า

แล้วก็ขอตรวจเลขทะเบียนรถคู่กรณี
เขาขับรถไปถึงหมู่บ้านคู่กรณีเลยนะ

ใช่แล้วทีนี้คู่กรณีก็ยังอ้างกับเจ้าหน้าที่อีกนะ

แค่กลับไปเอาเงินกับลูกสาวเสื้อส้มในคลิปน่ะ
แต่ว่าความจริงลูกสาวก็มาที่โรงพักตั้งแต่แรกแล้ว
เหตุผลที่คู่กรณีอ้างฟังไม่ขึ้น
ผมก็เลยมีความประสงค์จะเรียกค่าเสียหายต่อไป
สรุปความผิดทางอาญาทำร้ายร่างกายกัน
ต้องเสียค่าปรับพันบาทเนี่ยโชเฟอร์ยังไม่ได้จ่ายใช่ไหม
คือทางฟังจากคุณกรกฎนะคุณกรกฎบอกว่าโชเฟอร์ยังไม่ได้จ่าย
บอกว่าไปเอาเงินจากลูกสาวก่อนไง
แต่อันนี้ในโพสต์ล่าสุดคือเขาบอกว่าจ่ายแล้วเรื่องอาญา
แต่ทีนี้ต้องมาเสียค่าปรับในคดีแพ่งต่อไปด้วย